คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้เรามีเรื่องต้องคุยกันค่ะ
ถามคุณผู้ชมถามคุณสุภาษาราว่าแบบนี้
สิ่งที่ฉันจะเล่าต่อไปเนี่ยมันทำได้ไหม
สมมุติว่าฉันมีลูกเนี่ยบอกว่าลูกต้องเรียน

เอาไปจ่ายค่าเทอมลูกแบบนี้ได้ไหม

ทำความผิดเอาไปทำความชั่วเนี่ยไม่ได้
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดนนทบุรี
ท้องที่ของโรงพักรัฐนาธิเบสค่ะ
ปรากฏว่าขโมยค่ะไปตระเวนใช้คำว่าตระเวนเพราะ
ไปหลายล้านไปตระเวนงัดแงะลักทรัพย์ร้านกาแฟร้านสะดวกซื้อคุณคะแล้วสุดท้ายเนี่ย เอาเงินที่ได้เนี่ยอ้างบอกว่า ไปรักษาพ่อที่ป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์
นี่ไงเขาอ้างเรื่องส่วนตัวแล้วตัวเองไปทำผิดกฎหมายนะฮะ
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยภายในร้านกาแฟของอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
อันนี้เป็นหลักฐานชิ้นโบแดงเลยคุณดูนะ
ชัดเหมือนกันนะเนี่ยชัดมากเห็นหน้าค่าตารูปภัณฑ์สันธารชัดมากค่ะ
ล่าสุดค่ะตำรวจโรงพักรัฐนาธิเบศสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วสองคน
คนแรกชื่อว่านายฤทธิชัยพักดีผลอายุ ยี่สิบสอง ปี
คนที่สองชื่อว่านายธีรศักดิ์ทองอยู่อายุเท่ากันเลยค่ะยี่สิบสองปี
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาคือร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
นอกจากจะไปจับกลุ่มตัวหัวขโมยสองคนนี้ได้แล้วเนี่ยนะคะ
ซึ่งคนร้ายใช้รถคันนี้แหละค่ะเป็นยานพานะตระเวนก่อเหตุลักษัพ
ไปสอบถามนายฤทธิชัยหนึ่งในผู้ต้องหาสารภาพบอกว่าสาเหตุนะหุ่น
สาเหตุที่ต้องลักทรัพย์ตำรวจถามเพราะอะไร
ฤทธิชัยบอกว่าพ่อป่วยเป็นอำมพลึกดูแลตัวเองไม่ได้
ตัวเขาเลยต้องหาเงินมารักษาพ่อเพราะเงินเดือนเนี่ยมันไม่พอ
เขาบอกว่าอ้างความกตัญญูเขาอ้างบอกว่าทุกเช้านะทุกวันตอนเช้าก่อนไปทำงานตัวเขาเองเนี่ยฤทธิชัยบอกว่าต้องป้อนข้าวป้อนน้ำให้พ่อแล้ว
ถึงจะออกไปทำงานช่วงพักเที่ยงก็จะซื้อข้าวกลับมาป้อนพ่ออีกครั้งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นฤทธิชัยค่ะฝากขอโทษเจ้าของร้านกาแฟ
เจ้าของร้านสะดวกซื้อที่ไปขโมยของมา
ฤทธิชัยฝากขอโทษแบบนี้ให้อภัยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
แต่ว่าต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
อ่างานบริษัทได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่ เก้าพันเจ็ด เก้าพันเจ็ด

ครับเขาบอกเก้าพันเจ็ดแล้วผมรับเดือนที่แล้ว
ก็ยังได้ยังไม่เต็มครับเพราะผมเพิ่งเข้างาน
เรื่องจริงเอาเรื่องจริงเลย พ่อ

ค่าเจาะเลือด ค่ายา

กินเงินจ่ายเราไม่เหลือเลย

แล้วก็เป็นเส้นเลือดตีบในสมองครับ

ถ้าเกิดว่าพ่อคุณเป็นแบบนั้นจริงเราก็เข้าใจนะคะ
แต่ว่ากฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมายบ้านเมืองมีคือมีแปล
เพราะว่าเวลาตอนที่เขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับพ่อ

ค่ะเอาล่ะตำรวจบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ที่ฤทธิชัยกับเพื่อนก่อเหตุตระเวนลักทรัพย์แบบนี้
ก่อนหน้านี้เขานับไปนับมา
เขาบอกว่ารวมแล้วสี่ครั้งเป็นร้านกาแฟสามครั้ง

ฤทธิชัยก่อเหตุกับเพื่อนไปตระเวนลักทรัพย์แบบนี้
สุดท้ายแล้วตำรวจไปแกะภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่มในที่สุดค่ะ